การเมืองตอนนี้ล่าสุดทางด้านของเอกชนออกมาแสดงท่าทีครับว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลเอกชนไม่ติดนะครับดีกว่าต้องรออีกสิบเดือนเพราะจะส่งผลกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าครับ
ในเรื่องนี้นายเกรียงไกรเทียนนุกุลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกว่าการเมืองตอนนี้กรณีที่มีพรรคอื่นนอกจากแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในสมการในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยแล้วเนี่ยนะฮะในเรื่องนี้เหมือนกับมีนักลงทุนจากข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในหุ้นส่วนอยากจะมาร่วมลงทุนด้วยเขาเปรียบแบบนี้ครับอาจจะมีการเสนอตัวเข้ามาเจรจาแบบไม่เป็นทางการบ้างก็ถือว่าเป็น
รื่องธรรมดา แต่การเปลี่ยนขั้วรัฐบาลก็ขึ้นอยู่กับว่าพรรคร่วมเดิมเนี่ยยังจับมือกันแน่นยังคงให้สิทธิ์อยู่ในกลุ่มพรรคร่วมก่อนถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าผลเลือกตั้งที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่เขามีทิศทางและความต้องการอย่างไรอันนี้สำคัญมากแต่ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายอยากให้ทุกอย่างเรียบร้อยและจับมือเดินหน้าต่อไปด้วยกันนะครับด้านนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่ง
ตั้งรัฐบาลอย่างเร็วที่สุดนะครับ